คุณผู้ชมคะเมื่อวานเราให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้ไปสั้นนะคะ
แต่ว่าวันนี้มีรายละเอียดแล้วก็มีความคืบหน้า
มันเป็นเหตุการณ์ที่มีผู้ชายสองคนเหมือนกับทะเลาะกันนะคะ
แต่ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งถูกแทงเข้าที่หลัง
เลือดเนี่ยไหลเลยนะคะแล้วก็มีผู้หญิงถ่ายคลิป

ม่วงที่เป็นพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายนะคะครับทีมข่าวก็เลยไปดูที่เกิดเหตุ
ซอยหมู่บ้านแห่งหนึ่งแถวแถวลาดพร้าวค่ะยังมีคราบเลือดของคนเจ็บอยู่เลยนะคะคนเจ็บชื่อว่านายยุทธพงษ์เยาวสกุลหรืออ้นอายุสามสิบสองปีคราบเลือดยังอยู่บนพื้นอยู่เลยนี่นะคะ เราได้ข้อมูลจากผู้หญิงที่ถ่ายคลิปอะค่ะคลิปเมื่อสักครู่นะคะขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะเรียกเธอว่าน้องกิ๊กเธอบอกว่าจริงๆแล้ว
ที่มีปัญหากับพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงชื่อว่านายบุญเลิศทิพย์สุวรรณอายุหกสิบหกปี คือช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยทะเลาะกับพ่อเลี้ยงมาตลอดพ่อเลี้ยงก็เลยพานไปลงที่แฟนของเธอ นี่นะคะคือเธอบอกว่าพ่อเลี้ยงเนี่ยไปว่าเธอว่าทำไมเธอไม่ช่วยดูแลน้องคนเล็กอายุหกขวบซึ่งเป็นลูกของแม่เธอกับพ่อเลี้ยงคนนี้แต่เธอบอกว่าก็เธอต้องเรียนเธอต้องทำงานหาเงินทำงานพาร์ทไทม์หาเงิน แล้วพ่อเลี้ยงก็ชอบ
อารมณ์ไม่ดีใส่เธอตลอดต่อหน้าแม่พูดดี ลับหลังพูดอีกอย่างเคยขู่ฆ่าเธอด้วยเคยขู่ฆ่าเธอทั้งครอบครัวด้วยนะอันนี้ตัวผู้หญิงเขาให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้นะคะ แล้วเธอก็เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเนี่ยค่ะครับ
อ้นขับรถไปส่งเธอที่ปากซอยบ้านก็คือแฟนหนุ่มของเธอนะ
ใส่เสื้อสีเทาในคลิปอะนะคะก็คือไปส่งปากซอยเพราะว่าไม่อยากจะเจอพ่อเลี้ยงไงคะ
ไม่ได้ไปส่งถึงบ้านช่วงที่เธอกำลังเดินเข้าบ้าน
หยิบมือถือขึ้นมาจะโทรบอกแฟนว่าถึงบ้านแล้วพ่อเลี้ยงออกมาจากบ้านพอดี
แล้วมาเจอกับในอ้นค่ะจอดรถอยู่เพราะว่าในอ้นก็จะรอดูเธอไงว่า
เดินเข้าไปถึงบ้านหรือยังกลายเป็นว่าโอ้โหพ่อเลี้ยงเดินออกมา
อ้นแฟนนุ่มก็ยังไม่กลับเจอกับเหตุการณ์นั้นเลย
พ่อเลี้ยงก็มาทำร้ายร่างกายในอ้นแฟนหนุ่มของเธอเลยเธอบอกว่าจุดที่มีเรื่องมีราวเนี่ยนะ
ห่างจากบ้านแค่ร้อยเมตรจะถึงบ้านอยู่แล้วเชียวนะคะ
คือพ่อเลี้ยงอะมีมีดพับค่ะเอามีดแทงแฟนเธอนะคะ
จนเลือดไหลเธอบอกเธอตกใจมากทำอะไรไม่ถูก
ก็เลยให้พาแฟนหนุ่มของเธอไปโรงพยาบาลดีกว่าแม่เธอบอกว่าไปโรงพยาบาลก่อน
แล้วค่อยว่ากันโรงพยาบาลก็ห่างจากจุดที่เกิดเหตุประมาณสามกิโล
แฟนนุ่มของเธอเนี่ยนะคะ ขับรถเอง ขับรถไปโรงพยาบาลเอง
โอดโอยไปด้วยเลือดไหลอาบขาไปด้วยคือเธอก็ต้องประคอง
จุดโดนแทงคือสองแผลค่ะขาด้านขวากับที่หลังนะคะ
ช่วงซี่โครงขวาเธอบอกว่าคือมีดเนี่ยนะปักลึกไปสิบเซนติเมตร
คือที่เขาจับอยู่เนี่ยคือมีดยังปักอยู่นะฮะ ปักลึกไปสิบเซนติเมตรถึงขั้นม้ามฉีก
โอ้โห หมอต้องผ่าเอามีดออกมาค่ะดูภาพอาจจะแบบไม่มีอะไรมาก
มีดมันปักไปลึกมากคุณผู้ชมตอนนี้อาการดีขึ้นบ้างแล้วนะคะ
แต่ยังมีไข้แล้วก็ยังต้องอยู่ในการดูแลของหมออย่างใกล้ชิดค่ะ
ตอนแรกก็นึกว่าเขาแค่ชกต่อยกันแบบคือแฟนหนูพยายามผลักแล้วเพราะว่าเขาไม่อยากมีปัญหา
เพราะว่ามันเขาหลบแบบนี้มาประมาณ สามรอบสี่รอบได้แล้วอะค่ะเพราะว่ามันมันก็หลายรอบอยู่
แล้วก็ทีนี้มาเห็นอีกทีนึงแฟนเริ่มเริ่มปัดหลังอะเพราะว่า พวกปัดตามแข้งตามขาแบบเขาเขาเหมือนรู้สึกแบบมันชาๆแล้วก็เจ็บ
แล้วก็พอเขาปัดหลังเนี่ยเขาเขาบิดอย่างเงี้ยหนูก็เลยคิดว่าแบบเขาเขาหลังดอกหรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะว่าเห็นว่าไปเข้าพุ่มไม้ไปกระแทกกับกำแพง
แล้วทีนี้หันมาอีกทีก็คือเป็นมีดแล้วจนมันถึงวันสุดๆที่แบบว่าหนูทำพาร์ทไทม์เลิกดึกแล้วต้องกลับบ้านอย่างเงี้ย
แม่ก็โทรมาบีบบีบหนูว่าน้องหิวข้าวอย่างนู้นหิวข้าวอย่างนี้แล้วทำไมไม่รีบกลับบ้านแฟนหนูก็เลยวันนั้นก็เลยพูดกับแม่ว่าทำไมไม่ให้คน
ข้างบนช่วยล่ะครับแม่ก็คือแม่แม่กับแม่กับแฟนหนูก็พูดกันดีๆแต่ดันเป็นพ่อเลี้ยงลงมาตะเบ้งใส่แล้วก็แบบเหมือนถือไม้แล้วก็ไล่ตั้งแต่วันนั้น
ปีที่แล้วป่ะคะใช่ประมาณปีที่แล้วอะค่ะ
สุดท้ายนะคะเรื่องนี้เนี่ยถึงขั้นต้องไปแจ้งความนะคะและคนที่ไปแจ้งความก็คือแม่ของน้องกิ๊กอะค่ะแม่ ของผู้หญิงคนนี้ก็คือภรรยาของผู้ก่อเหตุนะคะ คุณแม่สมใจแม่บอกว่าไม่เอาแล้วสามีแบบนี้ไม่เอาแล้วอยู่กินกันมาเป็นสิบปีมีลูกด้วยกันคนหนึ่งน้องกิ๊กเนี่ยเป็นลูกเธอกับสามีครับอ่า เก่าเธอบอกว่าก็รู้แหละว่าสามีใหม่กับ
ลูกสาวเนี่ยไม่ถูกกันแต่ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรวันเกิดเหตุแม่บอกว่าแม่ถึงขั้นโทรไปเตือนลูกอะว่าลูกระวังนะพ่อเลี้ยงกำลังออกไปแต่กลายเป็นว่าเกิดเหตุซะก่อนนะคะแม่ก็รีบวิ่งไปดูไม่คิดว่าจะเจอเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ถึงขั้นโอ้โหเอามีดไปแทงเขาเลยหลังก่อเหตุตัวพ่อเลี้ยงคนนี้หายตัวไป แม่เลยบอกว่าไม่เอาแล้วตัดขาดไปเลยดีกว่ายังไงแม่ก็ต้องเลือกลูกเป็นห่วงความปลอดภัยของ

สองคนหนูต้องรักลูกหนู คุณผู้ชมคะทีมข่าวได้ไปคุยกับเพื่อนร่วมงานของคนเจ็บนะคะชื่อว่าในบูมนะคะในบูมบอกว่าเพื่อนเคยมาปรับทุกข์เรื่องพ่อเลี้ยงของแฟนสาวอยู่บ่อยๆก็พยายามหลีกเลี่ยงอะค่ะไม่เจอหน้าพ่อเลี้ยงไม่อยากจะมีเรื่องแล้วก็ตัวคนเจ็บที่ชื่อว่าในอ้นเนี่ยเป็นคนไม่หาเรื่องอะไรใครก่อนด้วยนะคะเขาก็เลยมอง
โอ้โหพ่อเลี้ยงมาทำแบบนี้เพื่อนคนเจ็บทุกคนเนี่ยเขาก็โกรธนะคะ
เรื่องพ่อเลี้ยงอะไรอย่างนี้เขาก็จะพูดของเขาผมก็เออก็ค่อยคุยกันผมก็พูดอย่างนี้

เพราะเราไม่ได้สนิท ใช่ครับไม่สนิท แล้วเราได้เตือนเตือนเขาไหมว่าแบบพยายามหลีกเลี่ยงนะอย่าปะทะหรืออะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ผมไม่ได้เตือนเพราะว่าไม่คิดไม่คิดว่ามันจะเกิดอย่างนี้
ใช่ครับวันเสาร์ไปทำบุญวันอาทิตย์โดนเลย
แต่คุณทำอย่างนี้ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะฝ่ายพ่อเลี้ยงใช่ไหม
ก็ต้องมาหนีคดี นะ ท่านผู้ชม ใช่ ค่ะ